ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าคุณแพทย์นับประพานั้นนะคะ

ค่ะและขณะนี้นะคะแพทย์ก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ